คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้หน่อยที่เชียงใหม่นะคะ
มีรถกระบะค่ะพุ่งไปชนคนที่ยืนอยู่ในปั๊มน้ำมัน
ชนเขาล้มทั้งยืนเลยนะคะแล้วหลังจากชนเนี่ย
มันมีลักษณะของการเปลี่ยนคนขับด้วย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะชนไปเต็มแบบนี้เลยนะ
เขายืนอยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยไม่รู้เรื่องปึ้งเต็มเต็มเลย
แล้วหลังจากชนเสร็จนะคะ จะมีผู้ชาย เดินไปเปิดประตูฝั่งคนขับ

แล้วผู้หญิงเดินลงมาจากฝั่งคนขับเห็นไหม
แล้วผู้ชายเสื้อสีเหลืองเนี่ยจะขึ้นไปขับแทน
คำถามคือเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องสลับคนขับด้วย
หรือว่าเพื่อที่จะถอยรถย้ายรถหลังชนคนหรือยังไง
ทีมข่าวของเราไปที่ปั๊มน้ำมันนี้เลยค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ไปคุยกับพนักงานปั๊มน้ำมันนะคะ
นางติดามธุรกรกรรมอายุสามสิบแปดปี

กับเด็กปั๊มกำลังนั่งคุยกันตามปกติ

พุ่งชนแบบโอ้โหตู้แคชเชียร์แบบเต็มเต็มอะ
นายอาทิตย์อายุสามสิบสองที่โดนชนนะคะ

หลังเกิดเหตุผู้หญิงค่ะ
อายุประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีเป็นคนขับนะคะ
เขานั่งตัวแข็งอยู่ในรถเลยนะคะ

ผู้ชายที่ไปเปิดประตูฝั่งคนขับ

คือพ่อของผู้หญิงที่เป็นคนขับไปชนคนแรก
เขาถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนคนขับ
เปลี่ยนเพื่อที่จะย้ายรถออกจากจุดที่เกิดเหตุ

คนที่ขับชนเป็นผู้หญิงอายุยังน้อย
เขาตกใจตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก

คนขับรถกระบะเขาก็ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ
ทางปั๊มน้ำมันเองทางคนบาดเจ็บเอง
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรค่ะ
นั่งกันอยู่ค่ะ รถ แล้วรถมันมายังไงครับ

พอดีมันปุ้งมาเลย พอหลังจาก

ผู้หญิงค่ะ อาการเขาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ตกใจค่ะตกใจไม่กล้า

ไห้เขาอะไรไหมร้องไห้ร้องไห้แล้วที่ในคลิปเราเห็นว่าเขาขับเปลี่ยนคนขับนี่คือยังไง
คือเขาย้ายรถมาได้ต่อ คนผู้ชายเสื้อสีส้มนี่คือใครครับ เสื้อสีส้ม เสื้อสีส้มคือพ่อเขาหรือเปล่าคะ
ก็เขาคาดว่าคนขับคงตกใจ

กำลังจะไปจอดเพื่อเติมน้ำมันอะนะ

ตั้งใจจะเหยียบเบรกกลายเป็นไปเหยียบคันเร่งแทนอย่างนี้ค่ะ

แต่เขาก็รับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่างนะคะ
บางคนบอกนี่ขนาดอยู่ในปั๊มนี่ยังโดนรถชนเลย

โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะฮะ ท่านผู้ชม นะคะ